ข่าวต่อไปต้องบอกว่าขิงก็ราคาก็แรง
แล้วก็เป็นปัญหาคลาสสิกอีกปัญหาหนึ่งครับ
อดีตแม่สามีกับอดีตลูกสะพ้าย

เป็นศึกระหว่างอดีตแม่สามีกับลูกสะพ้ายนะครับ

เธอมาทุบห้องฉันได้ฉันก็ต้องทุบกำแพงบ้านเธอได้

โอ้โหพังพินาศเลยนะคะ

เป็นสภาพของผนังห้องด้านหนึ่งของนางแววนามสมมุติอายุหกสิบสามปีท่านเป็นเจ้าของบ้าน
ที่ถูกทุบจนผนังด้านนี้นะครับ
มันเหลือเพียงเศษปูนร่วงหล่นอยู่เต็มพื้นเต็มเตียงไปหมด
นางแววต้องอาศัยกลางเต็นต์นอนอยู่ข้างเตียงแทนครับ
เพราะนอนบนเตียงไม่ได้แล้วครับปูนเต็มไปหมดเลย
เหตุเกิดที่บ้านหนองขุมดินตะบนหนองแวงควงอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ส่วนคนที่ทุบคืออดีตลูกสะพ้ายของนางแววนี่แหละ
คือผู้หญิงนะฮะเสื้อดำนะครับที่พาช่างสองคนเนี่ยมาทุบตอนที่ไม่มีใครอยู่
เมื่อนางนกนะครับนางนกเดี๋ยวจะอ่าเสื้อสีชมพูคนนี้เป็นลูกสาวยายแววอ่าคนนี้เป็นอดีตลูกสะใภ้นะฮะ
เอานางนกก่อนนางนกลูกสาวยายแววกลับมาเห็นก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็มีการโต้เถียงกันเล็กน้อยครับ
สาเหตุมาจากผู้หญิงเสื้อดำนะครับซึ่งเธอเนี่ยมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยนะ
เลิกรากับลูกชายของยายแววไปได้สักปีหนึ่งแล้วแต่ยายแววเนี่ยก็ยังให้อยู่อาศัยในบ้านซึ่งเป็นห้องที่อดีตลูกสะใภ้เนี่ย
แต่ปัจจุบันเนี่ยลูกชายของยายแววพาหลานก็คือลูกที่เกิดกับอดีตลูกสะพ้ายเนี่ยไปอยู่ที่อื่นแล้วก็เลิก
กันแล้วไงนะครับนางนกลูกสาวลูกสาวยายแววนะเล่าให้ฟังว่าจู่ๆเมื่อยี่สิบสองกุมภาพันธ์ครับ
มีเจ้าหน้าที่อบตหนองแวงควง

แจ้งว่ามีคนไปยื่นเอกสารขอบ้านเลขที่
ก็คือขอเลขที่บ้านแยกออกมาจากตัวบ้าน
นะฮะแล้วก็มีเอกสารมอบฉันทะจากนางแวว
แต่เมื่อนางแววมาเห็นบอกโอ๊ยปลอมฉันไม่เคยเซ็น

วันรุ่งขึ้นยี่สิบสามกุมภาพันธ์นางแววไปแจ้งความ
จนวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ครับตำรวจจึงเชิญอดีตลูกสะพ้าย

และมีการบันทึกข้อตกลงร่วมกัน
ระหว่างนางแววกับอดีตลูกสะพ้าย

โดยให้อดีตลูกสะพ้ายย้ายของออกจากบ้านภายในวันที่สี่มีนาคม
ส่วนนางแววก็จะทุบห้องดังกล่าว
ทิ้งหลังจากอดีตลูกสะพ้ายย้ายออกไป
กระทั่งวันที่ห้ามีนาคมนางแววให้ช่างมาทุบห้องครับ

ซึ่งขณะนั้นขนของออกไปหมดแล้ว
ทุบไปสามด้านเหลือด้านไหนไว้รู้ไหม ด้านไหนฮะ
ไอ้ด้านที่ฝาผนังเนี่ยมันติดกับห้องนอนของยายแววไง
เหลือไว้ให้ด้านหนึ่งเหลือไว้ให้ด้านหนึ่ง

ดูสภาพจากการที่ทำต่อกันแล้ว
มีนาคมบ่ายโมงขณะที่นางแววกับสามีออกไปทุ่งนาเนี่ย
อดีตลูกสะพ้ายพาช่างมาสองคนครับ
ขับรถกระบะมาขนอุปกรณ์ช่างมาเพียบ
มาทุบพื้นกระเบื้องทุบฝ้าทุบจัวหลังคา

นี่ช่างช่างทุบตรงนี้เลย
ที่สำคัญคือผนังห้องที่มันติดอยู่กับห้องนอนของยายแววน่ะ
ให้ทุบตรงนี้แล้วมันจะเหลืออะไรล่ะพี่

แล้วเมื่อเย็นวานนี้นางแววก็ไปแจ้งความที่
สพหนองแวงควงด้วยความโมโหนะครับ ครับ
อดีตลูกสะพ้ายให้เหตุผลบอกว่า
ก็ห้องนี้เธอเคยอยู่เธอเป็นคนสร้างอะ
ส่วนยายแววเนี่ยมาต่อเติมห้องนอนของยายแววภายหลัง
โดยมาใช้ผนังห้องร่วมกับฉันเนี่ย
ดังนั้นเมื่อทุบทำลายห้องเธอ
ลายผนังฝั่งนั้นด้วยสิ ขิงก็ราไหมล่ะ ขาก็แรงไหมล่ะ แล้วเธอบอกว่า เธอไปขออนุญาตสามีแล้วด้วยนะ ค่ะ
แต่ทีนี้คุณยายแววนะคุณคุณยายแววโต้กลับเลย
บอกว่าไอ้ผนังตรงนี้เป็นห้องของยายยายสร้างเอง
ผู้สื่อข่าวก็ถามยายยายยืนยันนะผนังเนี่ย
ผนังของยายสร้างเองยายบอกใช่สิ
คือยายแววก็ท่าทางใจเย็นนะ
และยายบอกโอ้โหจะไปอนุญาตได้ยังไงนะฮะเขาเนี่ยไม่ได้มาว่าวกับยายไม่เคยมาพูดกับยายเลยพูดแต่กับเนี่ย
สามีของมันก็คือลูกชายของยายไล่
ลูกชายยายมาพูดยายแววบอกเลิกลากันไปหย่ากันไปแล้ว
และยายก็ไม่เคยพวกอะไรนะให้อำนาจมอบอำนาจ

มันมาทำกับยายแบบนี้มันบังอาจมาทำ

แต่ไม่รู้แหละแต่ไม่รู้แหละใครสร้างก็ตาม
คุณไม่มีสิทธิ์ไปทำลายข้าวของบ้านเขาแบบนี้นะ

บุกลุกแขกสถานผู้อื่นทำลายทรัพย์สินให้เสียหาย
แล้วก็ปลอมแปลงเอกสารแล้วก็ใช้เอกสารปลอมนะครับ
เดี๋ยวตำรวจก็จะทำหน้าที่ของเขาต่อไป